มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
แน่นอนตอนนี้เราทราบกันว่าประเทศไทยถูกพายุฤดูร้อนเนี่ย
ถล่มนะคะโดยเฉพาะเหนือกับอีสานเนี่ยหนักหน่วงเลยค่ะ
พาไปดูขึ้นเหนือก่อนนะคะเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
พายุค่ะคุณผู้ชมทั้งลมทั้งฝนนะคะ
แล้วตกนานแบบนี้สักประมาณสามสิบนาที
ทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงเนี่ย
มันหักแบบนี้ค่ะหักโค้นทับรถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน
เสียหายสองคันแต่ว่ายังเคราะห์ดีนะคะ
ว่าตอนที่ต้นไม้มันหักโค้นลงมาเนี่ย
มันไม่มีใครอยู่ในรถก็เลยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
อันนี้จุดแรกที่ตำบลบ้านแซวนะคะ
ส่วนจุดที่สองตะบนแม่เงินเนี่ยเห็นบอกว่านี่นี่ลูกเห็บตกลงมาแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ให้ดูค่ะ
มุมหนึ่งเนี่ยก็เก็บไว้ให้ดูอยากให้เห็นนะ
เพราะเราเองก็ไม่เคยเห็นอีกมุมหนึ่งก็เป็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน

ทีนี้เราไปถามในอำเภอเชียงแสนนายปกรณ์สุริวัลบอกว่า
ตอนนี้ได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท้องถิ่นแต่ละตำบลออกสำรวจความเสียหาย
ความเสียหายทั้งหมดจะต้องรายงานกลับมาที่อำเภอ
เพื่อจะต้องนำข้อมูลไปช่วยเหลือเยียวยาลูกบ้านต่อไปค่ะ
นี่คือเชียงรายไปดูที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันหน่อย
เพชรบูรณ์ก็เหมือนกันหนักเลยนะคะ
พายุฤดูร้อนถล่มโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่สี่ตำบลดงมูลเหล็ก
ต้นมะขามยักษ์อายุหลายร้อยปีขนาดหกคนโอบ
นี่สูงกว่าหกสิบเมตรหักโค้นทับบ้านของชาวบ้าน
ก็คือคุณพิคูณกลิ่นศรีอายุสี่สิบเจ็ดปีได้รับความเสียหายค่ะ
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าช่วงเย็นพายุถล่มลมก็แรง

เนี่ยคุณคุณดูสิต้นมะขามยักษ์ค่ะ
เพราะลมมันแรงต้นมะขามเลยหักโค้นแบบนี้
พักพัดอยู่พักใหญ่สุดท้ายได้ยินเสียงดังโครม
สมาชิกในบ้านต่างตกใจรีบออกไปหาที่กำบังเดชบุญ
ที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตส่วนบ้าน
ไม่ต้องเดาแบบนี้ค่ะไม่เหลือ
นี่คือสภาพของชาวบ้านที่ได้รับความเสียหาย

ส่วนที่ภูทะเบิกนี่ค่ะลูกเห็บตกขาวโพลน
จนเหมือนหิมะตกทำให้พืชผักได้รับความเสียหาย
เกษตรกรที่ปลูกกะหล่ำบนภูเนี่ยบอกว่า
วอนร้องขอภาครัฐมาช่วยหน่อยได้ไหม
เพราะตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
นี่คือที่เพชรบูรณ์ค่ะปิดท้ายที่จังหวัดอ่างทอง

เห็นบอกว่าวันนี้กรุงเทพจะรอดไม่รอดหรือเปล่าเดี๋ยวรอถามคุณชิสานะคะอ่างทองเนี่ยลมก็แรงตกแบบนี้นานสักประมาณหนึ่งชั่วโมงทำให้บ้านเรือนประชาชนในอำเภอป่าโมกสัก
ประมาณสามสิบหลังคาเรือนและในพื้นที่อำเภอเมืองยี่สิบหลังคาเรือน
โอ้โหคุณดูนะได้รับความเสียหายหนักแบบนี้ค่ะ
หนึ่งในคนที่ได้รับความเสียหายก็คือคุณจีรวัตรแก้วประเสริฐ
บอกว่าได้รับความเสียหาย
คือตอนที่ลมมันพัดแรงเนี่ยไม่มีใครอยู่ที่บ้าน
ทุกคนเดินทางออกไปข้างนอกหมด

พอช่วงเย็นกลับบ้านลมแทบจับ
ไปพบว่าหลังคามันเปิดขึ้นมาแทบทั้งหลังเลย
ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าจากเย็บผ้าหมอนมุ้ง

นี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะ